มีผู้หญิงคนนึงมาร้องผ่านคุณกันจอมพลังบอกว่าช่วยหน่อย

คบกับผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายอย่างนี้ค่ะ
จนเธอแบบไม่ไหวผู้ชายเป็นพ่อค้ายาเสพติดด้วย

แล้วทำร้ายร่างกายอีกเธอบอกไม่ไหวแล้วขอตีตัวห่างขอเลิก
ผู้ชายไม่ยอมเลิกคมคู่คุกคามตามทำร้ายร่างกายทุกอย่าง
พอถามว่าข่มขู่คุกคามนี่มันเบอร์ไหนมัน

ผู้เสียหายเนี่ยเธออายุสี่สิบเอ็ดปีส่วนแฟนเก่าเธอเนี่ยอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะที่เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบข้างรถยนต์ที่เธอขับอยู่
แล้วก็พยายามเคาะกระจกมาตลอดทางเธอก็บอกเธอกลัว
สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจเบี่ยงรถนิดนึงไปทางมอเตอร์ไซค์ของแฟนเก่าอะค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่สิงหาคม
วันนี้ค่ะคุณกันจอมพลังก็พาผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมกับบิ๊กโจ๊กนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตรให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องทางฝั่งเธอเป็นแบบนี้ค่ะ
เธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกติดหนึ่งคนแล้วมาคบกับคนก่อเหตุที่มีพฤติกรรมชอบเสพยาแล้วก็เคยเป็นพ่อค้ายาเสพติด
ทำร้ายร่างกายเธอจนเธอทนไม่ไหวเลยขอเลิกและตีตัวออกห่าง
แต่ก็ยังถูกตามดักทำร้ายเคยถึงขั้นมาตามดักทำร้ายถึงโรงเรียนของลูกสาว
เดือนก่อนแฟนเก่าเธอเข้าบ่อนเล่นพนันจนหมดตัวก็เอาทรัพย์สินที่เก็บร่วมกันไปขายก็เลยทะเลาะกันอีก
จบลงที่เธอก็ถูกทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกสาวหลายต่อหลายครั้งค่ะ
เพราะว่า สงสารลูกค่ะ เพราะว่าลูกบอกว่าแม่เราไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า

แต่ว่าแม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะว่า หนูก็ยังเรียนอยู่
ถ้าแม่พาหนูหนีไปหนูก็จะเสียการเรียน
หนูก็เลยถามว่าแล้วการที่หนูโดนไล่ล่าบนถนนเนี่ยหนูไม่เดือดร้อนเหรอ
หนูโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยหนูไม่เดือดร้อนเหรอ
หนูก็เลยถามแฟนหนูว่าแทนที่จะเป็นห่วงหนูว่าหนูโดนทำร้ายเนี่ยแต่กลับเป็นห่วงคนอื่น
ค่ะแล้วเขาก็ไม่เลิกเขาก็ยังดักอยู่ที่หน้าตึกอย่างนี้ค่ะไม่ให้หนูลงไปไหน
ทีนี้เหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่โดนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่วันนั้นสี่สิงหาคมใช่ไหมคะ
ทีมข่าวเราไปไล่หากล้องวงจรปิดที่หอพักว่ามันจะมีการตามมาถึงที่หอพักต่ออะไรยังไงไหม
ตามมาจริงค่ะนี่ฝ่ายชายคือไม่รู้ลงจากรถยังไงวิ่งมาแบบสับขาเข้ามาเลยบ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีสี่สิงหาคมนะคะ
ตึกค่ะฝ่ายหญิงวิ่งไปถึงประตูหอพักพยายามหยิบคีย์การ์ด
สแกนบัตรจะสแกนบัตรไม่ทันค่ะฝ่ายชายมาถึงตัวก่อนปุ๊บนี่
ประตูเปิดได้แล้วใช่ไหมผลักฝ่ายหญิงแล้วเดินเข้าข้างในไปด้วยกันเลยนะคะ
ทีนี้พอเข้าประตูไปได้ค่ะฝ่ายหญิงเอามือวางไว้ที่เคาน์เตอร์เหมือนตรงนิติเห็นไหมคะ
แล้วก็มีการเหมือนฉุดกระชากเกาะรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่กับฝ่ายชายค่ะ
เธอก็พยายามสู้ฝ่ายชายก็พยายามดันจนล้มกลิ้งไปด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วก็มีพนักงานประจำหอพักมาเห็นเหตุการณ์ฝ่ายหญิงก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

มือถือเมื่อกี้ที่วางไว้ตรงเคาน์เตอร์ค่ะเนี่ยพากันมาแล้ว
เหมือนจะเดินมาหยิบโทรศัพท์แล้วก็ พากันเข้าลิฟต์ไปด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะ หยิบโทรศัพท์แล้วฝ่ายชายก็อะเหมือนจะยืนคุยกันยังไง
เอาแบบไหนยังไงดีคนด้านนอกเขาก็ดูท่าทีอยู่นะ
ว่าตกลงเขาจะมันจะมีเหตุการณ์บานปลายไหมเขาก็รอดูจะช่วยเหลือนั่นแหละครับ
เหมือนจะยืนคุยกันอยู่พักนึงนะคะ แล้วสองคนน่ะ ก็เข้าลิฟต์ไปด้วยกัน อ่า
นี่ค่ะ ลองดูนะ มีฝ่ายคนที่เขายืนอยู่แถวนั้น
เขาก็แบบเออคงไม่มีอะไรแล้วมั้งก็ดูไม่รุนแรงแล้วนี่
อาจจะเคลียร์กันได้แล้วหรือเปล่าก็เห็นพยุงกันลุกขึ้นมาแล้ว
แต่นี่เขาก็ยังดูท่าทีอยู่เนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่หอพักเนี่ยเขาก็ยังเล็งอยู่ว่า
เออมันมันโอเคใช่ไหม เขายืนอยู่พักหนึ่งเลยค่ะ
ก่อนที่จะเดินเข้าลิฟต์ไป นี่ เข้าลิฟต์มาด้วยกันหอพัก
ห้องพักของฝ่ายหญิงอยู่ชั้นเจ็ดออกจากลิฟต์มาก็ออกจากลิฟต์มาด้วยกัน
ฝ่ายหญิงเดินนำเข้าไปก่อนฝ่ายชายก็เดินตามทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่ง
แต่ท่าทีดูไม่ได้รีบร้อนนะคะดูไม่ได้สับขาเข้ามาเหมือนตอนวิ่งมาที่หน้าหอพักแล้ว
ดูค่อยเดิน ยืนอยู่พักนึงด้วย ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเปิดประตู
แล้วทั้งคู่ก็เข้าไปในห้องพักด้วย กันค่ะ นี่ค่ะ ผู้หญิงพยายาม อันนี้ไว้อะใจดีสู้เสือไว้เพราะว่า ผู้ชายเขา นี่คือภาพที่ได้จากเหตุการณ์ในวันที่สี่สิงหาคมทั้งหมดนะคะ
ยังมีคลิปที่ผู้เสียหายฝ่ายหญิงนี่แหละไปค้นเจอยาเสพติดตามจุดต่างๆในห้องพัก
มีในกล่องโทรศัพท์มือถือนี่มัดเป็นห่อแบบนี้ มีซ่อนตามตู้เก็บของก็มี
ใส่ในถุงผ้าสีดำก็มี แล้วก็จุดต่างๆในห้องพักเธอนี่ไม่รู้ของเธอหรือของฝ่ายชายด้วยนะตรงนี้
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเธอเพราะว่าคีย์การ์ดอยู่ที่เธอ มีแต่ยาซ่อนเต็มไปหมดเลยในห่อในมัดห่อสีดำนี่ก็ใช่เหมือนกัน
คุณกันจอมพลังบอกว่าพฤติกรรมของฝ่ายชายเนี่ยทั้งตบตีกระทืบฝ่ายหญิงต่อหน้าลูกสาว
บางครั้งถึงขั้นเอาปืนจี้ต่อหน้าเด็ก ผู้เสียหายก็กลัวจะได้รับอันตราย
ผู้เสียหายมาร้องผ่านคุณการจอมพลังบอกเคยไปแจ้งความหลายครั้งแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าเลย
เพราะว่าฝ่ายหญิงบอกว่าพ่อของอดีตแฟนรู้จักกับตำรวจแล้วเขาก็มองว่าเออเป็นเรื่องของผัวเมีย
ลองฟังคุณกันหน่อยนะคะ ขับออกมาเนี่ยทุบกระจกทุบกระจกกระโดดขวางหน้ารถแบบ คือน้องหลอนไปหมดแล้วอะไปตามลากที่ทำงานไปนู่นไปนี่คือมัน มันต้องให้ชีวิต ที่มันเป็นปกติสุขของเขากลับมาเป็นเหมือน
หญิง เพื่อจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายยา
เสพติดหรือว่าบ่อนการพนันทีนี้ทีมข่าวเราตามเจอฝ่ายชายค่ะพี่อุ๋ย
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องจากฝ่ายหญิงผ่านทางคุณกันจอมพลังใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ค่ะเราเจอฝ่ายชายนะคะในเต้ยค่ะอายุสี่สิบสองปี
ไปที่บ้านเลย เขาก็บอกว่าผมกับเขาก็คือฝ่ายหญิงผู้เสียหายนะ
ครับ ผมกับเขายังไม่ได้เลิกกัน จะเลิกกันได้ยังไงในเมื่อวันที่เจ็ด
วันที่แปดสิงหาที่ผ่านมา ฝ่ายหญิงยังแชทข้อความมาหาผมอยู่เลย
เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยฝ่ายหญิงทักมาหาผมบอกว่า
ตื่นยังทำอะไรอยู่วันนี้มานอนนี่นะคนเลิกกันอะ
เขาคุยกันอย่างนี้จริงเหรอ แล้วก็ยังมีแชทที่ฝ่ายหญิงทักมาขอให้โอนเงินหลายครั้งด้วย
เราก็ถามว่าเอาแล้วที่เขาบอกว่าคุณไปตีเขาไปกระทืบเขาต่อหน้าลูก
เอาปืนจี้ทำร้ายร่างกายเขาสารพัดข่มขู่คุกคาม
คุณทำทำไมเต้ยบอกผมไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ผมไม่มีปืนด้วย ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าผมเป็นพ่อค้ายาเสพติด
ผมยอมรับว่าเคยค้ายาจริงแต่ตอนนั้นก็ติดคุกรับโทษไปแล้ว
ฝ่ายหญิงก็โดนดำเนินคดีกับผมนั่นแหละ
ขายยาอันนั้นเป็นอดีตแล้วพี่ คนเรามันมันเอาเรื่องอดีตมามามามามานี่เฉย
ผมก็รับใช้ไอ้นี่ไปแล้วไงชดใช้กรรมไปแล้ว

ต้องศูนย์ไงพี่ ก็ผมว่า ที่อพาร์ตเมนต์

ก็ผมผมมารอเขาไงแล้วเขาก็พาผมขึ้นห้องไป
พ่อของนายเต้ยบอกเดี๋ยวผมขอแก้ข่าวด้วย
ที่ฝ่ายหญิงบอกว่าสองเดือนก่อนเต้ยเข้าบ่อนใช่ไหม

เอาทรัพย์สินที่เก็บมาร่วมกันกับฝ่ายหญิงไปเข้าบงเข้าบ่อน

คนเข้าบ่อนไม่ใช่เต้ยนะ

พ่อเนี่ยไปเที่ยวบ่อนตามพื้นที่ต่าง
คนไปบ่อนนะพ่อแต่ว่าลูกพ่อคือเต้ยไม่ได้ไป

รู้จักคนมีอิทธิพลเลยทำให้คดีไม่คงไม่คืบเลยเนี่ย
โอ้ ไม่จริง

ก็นั่นน่ะสิคะบ่อนพ่อยังเข้าอยู่เลยนะเนี่ย
เอา เอาเป็นว่าพอทีมข่าวเราสัมภาษณ์ทั้งพ่อของในเต้ยแล้วก็ในเต้ยเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบนอกเครื่องแบบมาจับตัวในเต้ยไปดำเนินคดี
ซึ่งจากการตรวจค้นภายในบ้านพักเนี่ยเจอยาเสพติดจำนวนนึง
เพราะฉะนั้นคดียาเนี่ยโดนแน่อยู่แล้วล่ะ
แล้วถ้าจำนวนมันมีเยอะพอสมควรเนี่ยก็น่าจะโดนคดีค้ายา
ส่วนประเด็นเรื่องทำร้ายร่างกายต่าง
เดี๋ยวตำรวจคงต้องไล่สอบอย่างละเอียดอีกทีนึง
แต่ว่าที่แน่พอผู้เสียหายรู้ว่าในเต้ยโดนจับแล้ว
นี่ค่ะกอดเอวคุณกันร้องไห้เลย
บอกดีใจมากที่คุณกันช่วยเหลือเธอ
ไม่งั้นเนี่ยเธอบอกไม่รู้ต้องใช้ชีวิตอยู่ยังไงต่อไป

คลิปที่เจอยาเสพติดเนี่ยคือคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่หรืออะไรยังไงใช่ไหม